มารอกันตั้งแต่เช้าแล้วอากาศก็หนาว
ห่มผ้าก็ต้องห่มแบบนี้เอ๊ะหรือว่าต้องรอให้มันถึงเช้าเช้าก่อนแดดมาก่อน
น่าจะมานะดูเรื่องของสภาพอากาศเลยละกันค่ะ
วันนี้มาส่องสัตว์นะคะแต่ว่าอากาศมันค่อนข้างแปลกสักหน่อย
วันอาจจะมีสามฤดูตอนเช้าอาจจะหนาวหน่อย
ตอนเที่ยงแดดเลยส่วนตอนบ่ายอาจจะมีฝนตกลงมา
ดูเรื่องของภาพรวมสภาพอากาศค่ะ
วันนี้อุณหภูมิสูงขึ้นอีกแล้วทั่วประเทศนะคะ
ประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส
แต่ยอดดอยยอดภูภาคเหนือและภาคอีสาน

แต่ภาคกลางกับภาคตะวันออกเนี่ยสิ
กลางวันแดดแรงเหลือเกินนะคะ
ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ
ส่วนเรื่องของเส้นความชื้นและเส้นความเย็นแหม
ถอยร่นออกไปอีกแล้วเส้นฟ้านี่คือเส้นความเย็นนะคะ
ส่วนตอนกลางของประเทศไทยนี่คือเส้นสีแดงนี่คือลักษณะของความชื้น
ตอนนี้ประเทศไทยมีสองเส้นแล้วนะคะ
แต่ทีนี้ณวันนี้
กระแสลมฝ่ายตะวันตกระดับสูงระดับบนเขาพัดผ่านเข้ามา
เจอทั้งความชื้นและความหนาว
อาจจะทำให้เกิดฝนตกได้
ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานหรือว่าภาคกลาง
อย่างที่บอกไปค่ะตอนเช้าเนี่ยอากาศเย็น

ตอนบ่ายมาอาจจะเกิดฝนก็ได้นะคะ
ส่วนภาคเหนือเนี่ยจุดไหนที่จะเกิดฝน
อาจจะเป็นเชียงใหม่เชียงรายแล้วก็ตาก
ทีนี้ใครที่ตากพืชผลทางการเกษตรไว้ระมัดระวังด้วยนะคะ
ฝนมาเนี่ยเขาจะมาแบบมาไวไปไวเดี๋ยวจะเสียหายได้
ส่วนภาคใต้นะคะปัตตานียะลานราธิวาสก็ยังคงเกิดฝนได้เช่นเคยนะคะ
ส่วนเรื่องของคลื่นพอฝนไม่ค่อยแรง

ทั้งสองฝั่งเลยค่ะทั้งอันดามันและอ่าวไทย
คลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรไม่น่าเป็นห่วง